ของเรานิดนึงคือเด็กเข้ามาสี่คนใช่ไหมครับ อืมแล้วเราเตือนเด็กว่ายังไงตอนนั้น ใช่ค่ะ อ่าเริ่มแรกอะคือเราเข้าใจแหละว่าเด็กทุกคนก็ต้อง
มีจับหยิบกันบ้างเนาะเราก็ไม่ได้ว่า

ด้วยที่ว่าน้องอาจจะหยิบหลายอย่าง
ก็ลื้อหลายอย่างเราก็แค่เตือนไปว่า อ่าครั้งแรกสองครั้ง
อย่าลื้อนะอย่าลื้อของดูได้นะจับหยิบดูได้ปกติแต่แต่อย่า

เริ่มกวาดปูนปลาสเตอร์เอาสกุชชี่มา
ดึงมาอะไรเงี้ยหรือไปข้างหลังเนี้ย
ที่มันสามารถฉีกได้กลัวน้องที่แบบว่าเด็กเนอะเด็กเล็กเขาก็แบบเฮ้ยข้างในมีอะไรกลัวจะฉีก
เราก็เลยก็บอกว่าอะอย่านะดูได้นะจับหยิบได้จะเอาไหนอะไรอย่างนี้
ก็แจ้งปกติทั่วไป อ่าจนจนน้องเด็กผู้ชายค่ะก็เหมือนแบบว่าจะมาเล่นกับเรานี่แหละ
ก็เหมือนจะมาต่อยเราก็แบบแม่เองจะดื้ออีกถ้าดื้อเนี่ยเดี๋ยวเอาตำรวจมาจับนะ
กลัวไหมเนี่ยตำรวจเนี่ยฮะกลัวไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาจับเลยนะ
ถ้ายังดื้ออะแค่นั้นเองเรื่องแค่นี้แล้วน้องก็ยังเลือกปกติ
แต่น้องคนโตก็เหมือนเขาก็ไม่ได้จับหยิบเล่นเหมือนครั้งแรก
เพราะว่าเขารู้เรื่องเนอะเขาก็หยุดอยู่เพราะเราเป็นคนอื่นเขาก็น่าจะกลัวบ้างแหละ
แต่ด้วยที่คนเล็กเขาไม่รู้เรื่องหรอกเด็กสามขวบเขาก็ก็ตื้อตามภาษาเนี่ยเข้าใจ
แต่เราก็พูดหยอกน้อง แค่นั้นเองเหมือนน้องเขาก็จะมาต่อยเล่นอะไรเงี้ย ครับ อืม
แค่นั้นเอง ทันใดนั้นเด็กทั้งหมดสี่คนก็ออกจากร้านไป
จะมีคนนึงค่ะไปเรียกแม่ บอกว่าเดี๋ยวจะให้แม่มาคิดเงิน
แต่ก็คงจะไปบอกทำนองนี้ด้วย เขาก็เลยไม่เหมือนแบบไม่พอใจที่ไปพูดจาแบบนี้ใส่ลูกเขา
ก็เลยน่าจะโมโหใช่ค่ะ ใช่ โดยโดยไม่ได้ฟังเลย กลับมาด่าเราเลย อืม
ถามเราก่อนไหม หนูว่าจะอธิบายเขาไม่ให้อธิบายเลย
พยายามอธิบายนะคะในคลิปอะ ไม่ ไม่ คือไม่มีช่อง ทาง ไม่มีช่องว่างที่จะให้เราพูด
ไม่เลยคือเขาไม่รับฟังเขาก็ได้แต่บอกว่าเออ
หนูว่าไม่ควรพูดแบบนี้ใส่ลูกเขา
มีการมีการบอกให้ขอโทษลูก
ใช่ แต่อันนี้หนูยอมรับหนูไม่ได้ขอโทษ
เพราะหนูก็แจ้งเขาไปว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิดนะลูกค้า
ลูกค้าคิดดีๆนะหนูเตือนแค่นี้เองเรื่องแค่นี้เอง
หนูต้องขอโทษจริงเหรอหนูก็ถามเขาแบบนี้
เขาก็เลยตอบตอบมาเหมือนในคลิปอะค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเสียงก็เริ่มดังขึ้นดังขึ้น
ก็ก็อึ้งพอพอไหนๆเริ่มแรกอะเริ่มต้นเราพยายามแล้ว
อธิบายแล้วเขาไม่ฟังเพราะดูยังไงเขาก็ไม่ฟัง
หนูก็ต้องยืนงงอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วค่ะ

คน เพราะว่าด่านแรกที่คนนี้เพื่อนจะโดนก่อน
เพราะว่าเขายืนอยู่ตรงนี้พอดี
แล้วแม่เขาก็เหมือนน่าจะโวยวายตั้งแต่ตรงห้องน้ำมาแล้ว

แต่พอรู้ว่าคนที่พูดไม่ใช่เขา
เขาก็ใส่หนูหนักขึ้นกว่าเดิมเลย

ก็แค่ลงบันทึกประจำวันไว้
เผื่อ ถ้าเขาไม่มา
เขาจะกลับมามาว่าเราอีก

แต่คือแค่แจ้งไว้เพื่อเพื่อความปลอดภัยของตัวหนูเอง

แต่ตอนนี้หนูยังไม่ได้รับการติดต่อจากเขานะ

ขอโทษเราจะให้อภัยอยู่แล้ว ใช่มาถาม

หนูก็อยากรู้เหตุผลเขาว่ามันมันหนักหนาแค่ไหน
แต่คำพูดพูดหยอกล้อแค่นี้

หนูอยากรู้เหตุผลเขาทำไมเขาถึงแบบว่า
อารมณ์ขึ้นได้ขนาดนั้น

เพราะว่าสิ่งที่เขาด่าเขาไม่ได้ด่าแค่ตัวหนูไง

มันเป็นเรื่องปกติซึ่งจริงไม่ใช่แค่เด็กเล็กนะ

เขาก็มีแกะมีอะไรหนูก็ตักเตือนเขานะ

เราคิดเงินไหมครับถ้าเขาแก่แล้ว ถ้าแก่แล้ว
เราก็บอกแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีค่ะ
ลูกค้าก็จะบอกว่าอ๋อเดี๋ยวจะซื้อก็เลยจะดู
แต่มันเป็นสิทธิพนักงานที่จะต้องปกป้อง
ใช่ค่ะมันเป็นเรื่องปกติ
เข้ามากันทั้งหมดกี่คนนะครับ สี่คนค่ะ

คือก็วิ่งเข้ามาไม่รู้ว่ามาจากทางไหนเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นหนูก็ติดลูกค้าอยู่ แต่เราคิด
แล้วเด็กก็วิ่งเข้ามาคือเลือกของปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ก็คือแบบ เด็กอะนะคะคือแบบมันก็มีสนเป็นธรรมดา
แล้วคือเขาเลือกของเลือกอะไรเขาก็กวาดไป
ก็คือเราก็บอกว่าน้องคะห้ามรื้อของนะคะ
คือเด็กคนโตอะสามคนอะเขาจะฟังค่ะแต่คนเล็กอะเขาจะไม่ฟัง

พอข้างหน้าบอกแล้วเขาก็ไปข้างหลังต่อ
แล้วข้างหลังก็บอกเหมือนกันว่าห้ามรื้อของนะคะอะไรอย่างนี้ อืม
ก็คือจนแบบคือรื้อเยอะมากแล้วจนเพื่อนก็เลยแกล้งว่า
เอ๊ะถ้ายังไม่หยุดรื้อเดี๋ยวพี่แจ้งตำรวจจับนะ
ก็คือแล้วไม่รู้ว่าเด็กที่อีกคนนึงเขาไปบอกแม่เขาว่ายังไง
แล้วแม่เขาก็มา มีตะคอกใส่เราว่า
มึงเป็นคนว่าลูกกูเหรอมึงจะแจ้งจับลูกกูเหรอมึงเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแบบหนูก็เลยงงเฮ้ย
อะไรหนูไม่ได้พูดกับเพื่อนแค่บอกว่าหนูค่ะแค่นั้นแหละ

หยาบคาย ที่เห็น
ในคลิปเลยค่ะ ครับแล้วสามีเขามาทีหลัง ใช่
สามีเขามีการมาพูดว่าอะไรบ้างไหมครับ สามีเขาก็มา
เขามากวาดของในร้านอย่างนี้เหรอฮะ
กวาดทิ้งกวาดอะไรอย่างนี้แต่แม่เขาก็คือเลือกของ
แม่เขาคือไม่อยู่เลยค่ะ ไม่อยู่ทั้งพ่อทั้งแม่เลยค่ะ
ไม่รู้ว่าไปไหน ก็ปล่อยให้ลูกสี่คนคือวิ่งเล่นอยู่ในนี้เลย
จู่ๆแม่เขาก็มา ใช่ค่ะจู่ๆแม่เขาก็เดินมา

เขาจะแจ้งตำรวจจับหนูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช่ใช่